แล้วก็น้อยใจดังนั้นก็ส่งข้อความเหมือนกับสั่งเสียให้กับคุณแม่แล้วบอกว่าชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกแม่อีก
หลังจากนั้นตัดสินใจกระโดดจากเรือเฟอรี่
ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนี้ไว้ได้
เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะนี่เป็นจังหวะนั้นเลยคุณผู้ชม
เห็นไหมคือแป๊บเดียวเองนะคะ
แล่นอยู่กลางทะเลแล้วก็จับภาพได้
ผู้โดยสารผู้ชายกำลังกระโดดลงมาจากเรือ
แล้วก็จมหายไปในทะเลนะคะ
โพสต์ข้อความในกลุ่มสื่อสาธารณะของจังหวัดสุราธานี
บอกว่าแจ้งเหตุมีคนตกเรือเฟอรี่หรือว่าตั้งใจ

เรือเวียนหาแต่ไม่เจอตอนนี้เริ่มมืดแล้วขอให้ปลอดภัยครับ
พร้อมกับภาพบนเรือเฟอรี่ที่แล่นอยู่กลางทะเลนะคะ
คือผู้โดยสารคนอื่นๆพอเห็นภาพนี้ก็ช็อกก็ตกใจละค่ะ ค่ะ
ทีนี้สอบถามไปยังนายทรงพลสดคมขำ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรือเฟอรี่ลำนี้เนี่ย
ออกจากท่าเทียบเรือสมุยตอนประมาณสักห้าโมงเย็น
แล้วก็มาที่ท่าเทียบเรือดอนศักดิ์
หลังจากออกจากท่าเทียบเกาะสมุยมาได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะถึงท่าเทียบเรือดอนศักดิ์ประมาณ สิบ กิโลเมตร
มีผู้โดยสารผู้ชายคนหนึ่ง
คือเขากระโดดลงมา
เพราะว่าอะไรผู้โดยสารคนอื่นในเรือเขาตะโกนร้องเลยนะ
บอกว่าเนี่ยช่วยด้วยมีคนตกลงไปในทะเล
ปตันเรือก็เลยหันหัวเรือกลับ
เพื่อที่จะไปค้นหาผู้ชายที่กระโดดลงไป

ฟ้ามันก็เริ่มมืดค้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ
ทีนี้ก็เลยต้องประสานไปยังชายฝั่ง
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็มีการเชิญตัวผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ไปให้ปากคำแล้วก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอกระเป๋าของผู้ชายที่กระโดดลงทะเล
ระบุชื่อเอาไว้ค่ะว่าพลทหารพานุพลเทพปรารถนา
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือภาคใต้
และพวกนี้ก็เป็นเอกสารต่างนะคะ
นอกจากหลักฐานที่พบแล้วเนี่ยเขาเจอโทรศัพท์
มีข้อความสุดท้ายที่ส่งไปให้แม่
แล้วก็เขียนว่ารักแม่มากนะครับ
ดูแลต้นปังดีผมมันแย่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง

ชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกแม่อีกนะครับ
นี่แหละข้อความที่มีการส่งไป

ซึ่งพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ

ก็สั่งให้เรือตรวจการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีสอง
ที่ประจำการสพดศักดิ์เร่งค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็ให้ประสานกับสพเกาะสมุย
เพื่อพบญาติเพื่อที่จะสอบสวนหาสาเหตุ
ว่าพลทหารคนนี้นี่เขามีปมอะไร
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะกระโดดเรือแบบนี้
คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวาน
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณเกือบหกชั่วโมงห้าทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
มีเรือประมงแจ้งมา
บอกว่าตอนนี้พบตัวพลทหารพานุพล
ลอยคออยู่ในสภาพอยู่กลางทะเล

มีชีวิตอยู่แล้วก็อ่อนแรงมาก
อยู่ห่างจากฝั่งประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
ทีนี้ก็เลยมีการช่วยเหลือแล้วก็แจ้งไปยังฝั่งนะคะ
ผู้กำกับการโรงพักดอนศักดิ์ก็นำเรือตรวจการ
ออกไปรับตัวพลทหารคนนี้มาที่ท่าเทียบเรือแหลมทวด
เพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็อยู่ในความดูแลของทีมพยาบาลแล้วนะคะ
ฟังเสียงผู้กำกับการโรงพักดอนศักดิ์ค่ะ
ปลอดภัยดีครับเขาเขาแช่น้ำอยู่ลอยคออยู่นะ

เขาก็มีปัญหานะทางครอบครัวบ้างนะ
ตรงนี้ก็น้องเขาไม่พร้อมที่จะให้ให้รายละเอียดเท่าไหร่
แต่ผมถามว่าตอนแรกเขาก็บอกเขาวูบอะฮะ
แต่พอซักไปซักมาเขาก็บอกเขากระโดดเอง
ก็มีปัญหาบ้างแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ไม่ไม่เปิดเผยทีเดียว
เห็นใจน้องเขาตอนนี้สภาวะจิตใจเขาค่อนข้างจะ ย่ำแย่อยู่
และผู้กำกับการสพดอนศักดิ์ก็บอกด้วยนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
คือทราบข้อมูลว่าพลทหารคนนี้เลิกกับภรรยาได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้ว
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยสองขวบ
แล้วก็นำลูกชายมาฝากกับคุณแม่เลี้ยงดู
เพราะว่าตัวพลทหารคนนี้ต้องเข้าเป็นทหารเกณฑ์
ส่วนวันเกิดเหตุก็ได้ส่งข้อความมาหาคุณแม่
เพื่อที่จะสั่งเสียแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ